ฮือฮาฮือฮาขนาดไหนไม่เต็มบาท

ไม่เกี่ยวกับสติปัญญาแต่ว่าไม่เต็มบาทคือราคา

หรือ ห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเองครับ ค่ะ

มีก็ชมคลิปนี้กันไป คำเดียวหมดหรือเปล่า ก็จะเล่าให้เอาแต่คำไม่แก่ เป็นยังไงบ้างไปอยู่

มันต้องมีผักมันต้องมีลูกชิ้นมันต้องมีเนื้อหมู

และเนี่ยมันมีครบอย่างสิ่งที่ผมบอกไป

มีผักก็มีกากหมูก็มาด้วย

เราจะเรียกชามเล็กก็ถือว่าให้เกียรติกันเกินไป

ชามละห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง
คลิปนี้พี่มังกรมังกร

เฮ้ยถ้าเป็นเราไปนั่งแทนพี่แว่นคนนี้เฮ้ยเราจะกินกี่แถวดีวะ
หลักสิบเหรอเฮ้ยหลักสิบอย่ามาคุยกัน หลัก

เพราะว่าประชามันเล็กเหลือเกินจริง

ผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบ เห็นไหม นะ

อย่าให้เกียรติขนาดนั้นเลย น่าทานมาก ค่ะ

แต่ว่าชามเนี่ยย่อส่วน

ร้านเพื่อนพี่มังกรพี่มังกรก็เลยเฮ้ยช่วยคิดไอเดีย
จะทำยังไงดีให้ร้านพี่เพื่อนที่เป็นเพื่อน

กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เต็มบาทนะครับ
แต่ขอโทษเถอะไม่เต็มบ่ายคนแวะมา
วันพุธเอาไม่ได้ขายทุกวันเหรออันนี้เป็นโปรพิเศษ

ขายทุกวันพุธพุธละร้อยชาม
ขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
โอ้โหร้อยชามไอ้สุวโชคอะ
มันไปคนเดียวมันก็เหมา โปรพี่หมดแล้ว หมดแล้ว ค่ะ

ยกกระดกเข้าเข้าปาก งอบงอบงอบ ใช่

เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดา
เขาก็มีขายราคาปกติเช่นเดียวกัน

ลองของใหม่ก๋วยเตี๋ยวไม่เต็มบาท
ก็เชิญรับประทานร้านที่พี่มังกรเขาโพสต์ไปได้นะฮะ
อยู่ที่ไหนนะคะ เชียงรายอยู่ที่เชียงราย
ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

อะไรนะฮะ เชียงราย โพสต์ไปนะครับ เออไปไปอยู่กับพี่แจ๊สชวนชื่นเถอะ ชายเรียง ค่ะ

ทำไมคะ ไม่เต็มบาท ไม่เต็มบาท หยอกหยอก